ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งถูกฆ่าแล้วก็โยนศพทิ้งบ่อน้ำกลางสวนลำไยเอาไว้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลม่วงคำอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะฮะ
สพพานได้รับแจ้งเย็นเมื่อวานนี้ก็ไปตรวจสอบนะฮะ ตรงจุดนี้นะครับ
ในบ่อน้ำเนี่ยที่ก้นบ่อเลยนะครับมีศพของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
สภาพก็อืดแล้วนะฮะพอนำขึ้นมาตรวจสอบเบื้องต้นเป็นผู้ชายอายุสักยี่สิบถึงสามสิบปีนะครับ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนเข้าที่ใบหน้าหนึ่งนัดนะฮะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันนะครับ
อ่าที่ขอบบ่อมีคราบเลือดอยู่นะครับที่เปื้อนอยู่นะครับ
มีแผ่นกระเบื้องที่ปิดปากบ่อก็มีคราบเลือดนะฮะ ใกล้ใกล้บ่อเนี่ยนะฮะ
มีปลอกกระสุนตกอยู่ปลอกหนึ่งนะครับมีรองเท้าบูธคาดว่าเป็นของผู้ตายด้วยนะครับ
แล้วใกล้บ่อก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นจุดที่เป็นรอยเท้าของคนเดินเนี่ยเป็นร่องรอยอยู่ด้วย
มีรอยเลือดเนี่ยกลางถนนนี่ก็มีนะฮะอยู่หลายจุดด้วยกัน
นี่ลักษณะบ่อแบบนี้นะครับเป็นบ่อน้ำกลางสวนลำไย
ตรวจสอบต่อมาทำให้ทราบว่าผู้ตายชื่อนายจะตีนามสกุลจะแฮนะครับ
ชื่อเล่นชื่อเบนส์อายุยี่สิบแปดปีนะฮะเป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์
มาทำงานเป็นลูกจ้างโรงชำแหละหมูในเขตอบตพานนะ
แล้วก็พักอยู่ที่ชุมชนข้างวัดเทพวันใกล้กับตลาดพาน
มีภรรยาเป็นชาวลาวแล้วก็มีลูกบ้านอยู่ห่างจากจุดพบศพที่เป็นสวนลำไย
ห้ากิโลเมตรกว่าเกือบหกกิโลเมตรนี่นะฮะผู้ตายกับภรรยาแล้วก็ลูก
ภูมิกับการสพพานพันตำรวจเอกชยันปัญญาเครือนะครับ
บอกว่าผู้ตายทำงานโรงงานชำแหละหมูก็ทำมาหลายปีแล้วล่ะนะครับ
ในพื้นที่ตรงนี้ มีชายชาวลาวทำงานรับจ้างทั่วไปเนี่ย
ก่อนเกิดเหตุไม่มีที่นอนเป็นหลักแหล่งอาศัยนอนตามเพลิงกลางทุ่ง
หรือว่ากระท่อมร้างเนี่ยและรู้จักกับภรรยาผู้ตายเพราะเป็นชาวลาวเหมือนกัน
มาหาผู้ตายที่บ้าน แล้วหายตัวไปพร้อมกันพร้อมกับรถจักรยานยนต์ของผู้ตายด้วย
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์แล้วเอาจักรยานยนต์ไป
นี่คือบ่อน้ำในที่เกิดเหตุนะครับ วันนี้ผู้ใหญ่บ้านสรรขี้เบ้านะฮะ
แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับพาผู้สื่อข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ตอนเจอศพเอาไว้นะฮะ
ชาวบ้านเดินมาก็เห็นรอยเลือดอะรอยเลือดติดติดอยู่ที่ปากท่อนะครับ
แต่ไม่ทราบว่าเป็นเลือด เลือดอะไรเลือดสัตว์หรือเลือดอะไร
แต่ว่า มีกลิ่นกลิ่นโชยออกมานะครับกลิ่นกลิ่นโชยออกมา
พอดีชาวบ้านอีกท่านหนึ่งก็เลยเดินไปเปิดดูนะครับ
เปิด กระเบื้องที่ปิดปิดปากท่อนะฮะ เปิดดูก็

กระเบื้องตรงนี้ครับจะเป็นกระเบื้องตัวนี้นะฮะที่
ที่ปิดปากท่อนะครับ ก็เลยเปิดดู เป็นว่า ไม่ใช่สัตว์
คือเป็นคนนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นใครมาจากไหนนะฮะ
ก็พบว่าเมื่อยี่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะก็ตรงกับเวลาที่พบศพเนี่ยนะฮะสามวันได้นะฮะ
การเสียชีวิตเนี่ยวันนั้นนะครับ
ผู้ต้องสงสัยรู้จักกับภรรยาผู้ตายเป็นชาวลาวเหมือนกันมาหาที่บ้าน
นั่งกินข้าวกับผู้ตายแล้วมีการดื่มเหล้ากันต่อ
อันนี้ข้อมูลจากทางชุดสืบสวนนะครับ
จากนั้นผู้ตายเขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปส่งผู้ชายคนนี้
แล้วหายตัวไปเลยจักรยานยนต์ก็หายไป
เลยคาดว่าช่วงเวลานั้นไปถึงจุดที่เป็นสวนลำไยห่างจากบ้านเกือบหกกิโลเมตรเนี่ยนะฮะ
คนร้ายคงจะชักปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่ผู้ตายนะฮะ
เพราะว่าเขามีกระสุนที่ใบหน้าเป็นรอยกระสุนนะครับถูกยิง
พอเสียชีวิตแล้วก็จับโยนลงในบ่อเพื่ออำพลาง
ตำรวจก็พบหลักฐานนะครับ ตั้งปมสงสัยไปที่นายสนิทที่เป็นชาวลาว
อายุสิบเจ็ดถึงสิบเจ็ด สิบเจ็ดถึงสิบแปดปีนะครับ
รู้จักกับภรรยาผู้ตายเคยมาดื่มเหล้าแล้วก็พักอยู่ใกล้ใกล้กันนะ
ซึ่งนายสนิทไปเฝ้าสวนลำไยให้กับคนรู้จักนะฮะก็คือ
สวนลำไยที่พบศพนี่แหละ ตำรวจได้เชิญตัวนายสนิทมาสอบปากคำแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่เจอศพ
แต่ไม่พบพิรุธอะไรก็เลยปล่อยตัวไปพอพบศพเมื่อวานนี้ปรากฏว่านายสนิท
หายไปจากพื้นที่นะรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเองก็หายไปด้วย
ตอนนี้ยังหาไม่เจอ อืมทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่นะคะ
ก็อยากจะลองไปสอบถามเพื่อนบ้านหรือว่าคนใกล้เคียงว่าวันเกิดเหตุได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมนะคะ
เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องลื้อถอนเบาะด้านบนออกเพื่อจะกู้ศพขึ้นมา
แต่ว่าก็ยังมีกลิ่นศพคละคลุ้งอยู่
ใกล้จุดเกิดเหตุมีสำนักสงฆ์ถ้ำผาพึ่งห่างออกไปแค่สองร้อยเมตรเองค่ะ
ตอนแรกก็หวังใจว่าเออเผื่อจะมีใครได้ยินวันเกิดเหตุบ้างไหม
ปรากฏว่าทีมข่าวเราไปไปเจอป้ายนะคะเขียนเอาไว้บอกว่า
ทุดงสามเดือนก็คือไม่มีพระสงฆ์อยู่
พระท่านไปทุดงอะค่ะก็เลยไม่มีใครที่จะอยู่ให้เราสอบถาม
ทีนี้หลังจากที่มีผู้ต้องสงสัยก็คือนายสนิทที่ว่าหายตัวไปใช่ไหมคะ
ได้ข้อมูลมาจากเพื่อนบ้านว่านายสนิทคนนี้
เคยขโมยปืนของตำรวจนายหนึ่งในพื้นที่ไปด้วย
ไปไล่ตามหาว่าตำรวจนายนี้คือใครก็ไปเจอกับภรรยาก็ไปถามว่าเออมันเรื่องจริงหรือเปล่า

คือสามีเคยจ้างนายสนิทมาทำงานที่บ้านเพราะเห็นเป็นคนเร่ร่อน
ก็เลยเมตตาอยากจะให้งานให้ค่าจ้างเป็นรายวัน
กุมภาพันธ์ปืนสามีหายไปจากรถที่จอดอยู่ในบ้าน
สามีก็สงสัยว่าน่าจะเป็นนายสนิทนี่แหละที่เอาไป
ก็เลยบอกนายสนิทบอกเอาปืนมาคืนซะนะถ้าเอาไปน่ะ
ทีนี้ก่อนพบศพหนึ่งวันนายสนิทเอาปืนมาคืนนะคะ
สามีก็ถามว่าแล้วเอาปืนไปทำอะไรมา
เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของในเบ้นผู้ตายหรือเปล่า
แต่ตอนสอบปากคำก็ไม่พบพิรุธอะไรที่บอกว่า
ตำรวจเรียกไปคุยแล้วก่อนที่จะพบศพน่ะ

ทีนี้เราไปคุยกับนางแก้วพาเพื่อนบ้านของในเบ้นผู้ตายนะคะ
เธอบอกว่าวันนั้นเธอเห็นเลยยี่สิบหกกุมภาพันธ์ช่วงเย็น
เธอไปหาในเบ้นก็เห็นในเบ้นนั่งกินข้าวกับนายสนิท
ก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมากินข้าวด้วยกันได้ยังไง
เธอก็ถามไปผู้ตายก็ตอบบอกว่าอ๋อนายสนิทมาขอกินด้วย
แล้วก็ขอร้องให้ในเบ้นเนี่ยไปส่งที่ทำงานหน่อย
เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่บ่ายวันถัดมากลายเป็นว่า
ภรรยาในเบ้นเนี่ยมาถามหาบอกว่าสามีไม่กลับบ้านเห็นบ้างไหม
เธอก็เลยคิดว่าเอออันนี้น่าจะเป็นเรื่องเป็นราว

คิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการชิงทรัพย
เพราะก่อนหน้านี้สิบแปดกุมภาพันธ์
นายสนิทโพสต์ลงเฟซบุ๊กเลยบอกว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์
แล้วมันเป็นรุ่นเดียวกันเด๊ะกับของผู้ตาย
ที่ตอนนี้มันหายไปพร้อมกับนายสนิท

อันเข้าไปนั่งกินข้าวก็เขาให้สักสองสามครั้ง
บรรยากาศมันคำป้าไม่ได้กินข้าวก็ หน่อยเมียมันก็ตักเข้ามาป้าน้อยกินได้สักสองคำ
ป้าก็ว่าโอ้มันขำแล้วจะไปยากครบยากกินก่อนนี่นะ ออกมาเหี่ยว่าจะไปยากการให้เนอะ มันก็ว่าคาบคาบไอ้เนาะ
ไปส่งบ้านนี่เสร็จแล้วผมก็ไปเนี่ยการละปี
จะสนิทกับไอ้ตัวผู้ต้องสงสัยนะ
เพราะว่าผู้ต้องสงสัยนี่เป็นคนละภาษากับมันเนอะ
มันจะมาตั้งเมียมันอะเพราะเมียเมียของเบ้นนี่เป็นคนลาวเนอะ
เขาจะมาอู้อย่างกันเขาก็หัวเนาะ
อู้เล่นอู้หัวกันเขาเคยคบกันจะได้เขาก็บอกหู
เพราะป้าไม่ได้อยู่ใกล้ชิดขนาดนั้น
วันน่าจะทะเลาะเพราะว่าหันตำรวจบอกว่า
ในแทมไลน์ของมันนั่นน่ะมันเคยโพดหูบรถในลักษณะนี้ว่า
เราได้คุยกับภรรยาของในเบ้นผู้ตายนะคะนางน้อย
เธอก็บอกว่าสามีเธอเนี่ยเป็นคนขยันขยันทำงานรักลูกรักครอบครัวมาก

ช่วงหัวค่ำเนี่ยสามีจะออกไปทำงานที่โรงเชือดหมูทุกวัน

ภรรยาบอกแบบนี้สามีกับนายสนิทเนี่ยแม้เขาจะชื่อสนิท
แต่ว่าความสัมพันธ์ไม่ได้สนิทกันนะรู้จักกันผ่านผ่าน
พอดีวันนั้นที่นั่งกินข้าวด้วยกันเนี่ยคือนายสนิทมาหา
แล้วสามีกินข้าวอยู่พอดีก็เลยชวนกินข้าวด้วย
แล้วก็เลยอาสาว่าจะไปส่งเพราะนายสนิทขอร้องบอกให้ไปส่งที่โรงเชือดไก่
ที่ทำงานเขาหน่อยแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
และหลังจากนั้นหัวหน้างานของสามีเธอก็โทรติดต่อเธอบอกว่า
อ้าวสามีไปไหนทำไมไม่มาทำงาน
เธอก็ออกตามหาติดต่อไม่ได้ก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
จนสุดท้ายก็เนี่ยค่ะมาเจอเป็นศพนะคะ
เธอก็เชื่อเหมือนกันว่าปมเหตุน่าจะเป็นเรื่องการชิงทรัพย
เพราะอย่างที่บอกไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะคะ
ไม่น่าจะมีเรื่องบาดหมางกันได้
เข้าไปส่งเข้าไปส่งที่ทำงานหน่อยว่ะทำงาน ไม่รู้เพราะว่าน้องก็แบบเดินปานไปบ้านมาเนาะแล้วก็ได้ยินอย่างเงี้ยมันว่าไปส่งที่ทำงานเลี้ยงไก่ ทำให้ไก่อาบน้ำอะไรประมาณเนี้ย ขอส่งหน่อยส่งหน่อยอะ แล้วแฟนก็รีบทำงาน

แล้วก็โทรศัพท์ก่อนจะไปทำงานน้องก็ซัดให้เนอะแล้วก็
เรียบร้อยแล้วเออกินข้าวกินข้าวเสร็จ
เขาก็ประมาณห้าโมงไปจะหกโมงเนี่ยหกโมงไปเลยอะ เขาก็ออกไป ออกไปแล้วก็หลังจากนั้นน้องก็ มาหันเลยอะ ก็
ก็ไม่รู้จักผ่านน้องหรอกเพราะน้องก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีเพื่อนอะ
ใช่ค่ะแฟนก็ไม่ค่อยรู้จัก ใช่ค่ะเพราะว่าแบบรู้จักกันแบบผ่านๆอย่าง แล้วเขาไปรู้จักกันได้ยังไง
รู้จักผ่านๆเนี่ยก็เคยเห็นกันเคยทักกันอย่างประมาณเนี้ย
น้องคิดว่าจะมันอยากได้รถมากกว่าค่ะเพราะว่าน้องกับแฟนน้องก็รักกันอย่างดี
แฟนน้องรักลูกน้องมากลูกน้องเป็นผู้หญิงตั้งสอง
เขารักลูกรักแบบชุดชีวิตเลยจ้ะแต่น้องคิดว่าไม่มีทางที่เขาจะหนีละ
น้องกับลูกของน้อง เพราะเขาไม่มีใครอยู่แล้ว
ที่เหลือเขาก็มีแค่ลูกแล้วก็เมีย พ่อแม่เขาก็ตายหมดแล้ว
ศพของในเบนส์ ญาติได้รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเกรดแก้วนะครับ
ชาวบ้านต้องรวบรวมเงินในการช่วยกันจัดงานศพนะฮะ
จากครอบครัวผู้ตายเขาก็ยากจนแล้วฮะตอนนี้ก็ขาดเสาหลักของครอบครัวไปอีกนะครับ
ภรรยาก็ยังทำใจไม่ได้นะครับจะสวดหนึ่งคืนนะฮะพรุ่งนี้ชาปนกิจศพเลยนะฮะ
สพพานเนี่ยบอกว่ากำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับสำหรับนายสนิท
แต่ว่าข้อมูลก็น้อยเหลือเกินยังไม่เจอเบาะแสนะครับเพราะว่าเป็นคนเร่ร่อนไม่มีหลักแหล่ง
คือเบื้องต้นตอนที่เรียกมาสอบปากคำเนี่ยอาจจะมีข้อมูลบ้างแต่ทีนี้หลักฐานมันยังไม่ชัด
ก็ยังคุมตัวไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปก่อนทีนี้พอชัดเจนมาทางนี้เนี่ย
แม้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ตอนนี้ยังตามหาตัวไม่เจอนะครับ